ที่บุรีรำเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเหมือนว่าจะจบสวยนะ
ทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีแต่กลายเป็นว่า
กลายเป็นเรื่องสูญเสียเกิดขึ้น น่าเศร้าใจมากเลย เรื่องอะไร
คือครอบครัวหนึ่งอยู่ที่นางรอง
วันอาทิตย์นี้สิบสี่พฤศจิกายนเขาจะมีงานขึ้นบ้านใหม่
ลูกชายของบ้านอายุสามสิบสี่ปีตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจกการ์ดให้เพื่อนบ้าน

ใช่ค่ะปรากฏว่ารถไปประสบอุบัติเหตุ
คือไปชนท้ายเข้ากับรถกระบะที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
ลูกชายเสียชีวิตแม่ร้องไห้ขาดใจเลยค่ะ

ช่วยลูกฉันได้มันนอนตายอยู่คนเดียว
สงสารลูกนะลูก จ้ะ ขึ้นบ้านใหม่เหรอ

ทีนี้เขาก็หาของที่แจกกัดแจกนั่นทางโรงพยาบาลทางนั้น
ทุกคนกันทั่วแล้วนะเพื่อนน่ะ
ดูเขามาเสียชีวิตอย่างนี้นะโอ้ย

ความสุขมันกำลังจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้แล้วอะ

แล้วสุดท้ายตอนที่ไปตระเวน
การ์ดเพื่อที่จะเชิญคนมางานขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายพงเทพปลื้มสายแสง

เป็นพนักงานธุรการของโรงพยาบาลประคำนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือถนนสายนางรองประคำ

ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ข้างทาง

รถกระบะเนี่ยเขาจอดอยู่นะคะ
คนขับรถกระบะเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังบอกว่า
ตัวเขาเองก่อนเกิดเหตุขับรถกระบะคันนี้มาจอดไว้
จอดทำไมจอดข้างทางเพราะว่ารถเนี่ยน้ำมันหมด
ก็เลยจอดข้างทางโทรศัพท์ให้แม่เอาน้ำมันมาเติมให้
ระหว่างที่รออยู่ในรถสักพักหนึ่งได้ยินเสียงท้ายรถอะ
ปั้ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ
รถของผู้ตายขับมาชนท้ายรถกระบะของตัวเอง
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจก็ต้องมีการเชิญตัวคนขับรถกระบะเนี่ย
สอบปากคำเพิ่มเติมที่นางรอง
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวจริง